ใช่คุณจูด้งที่ดิฉันรู้จักหรือเปล่าคะ
แน่เขาเป็นทหารที่เต้น
แล้วต้องบอกเลยว่าได้ใจสาวไทยไปอย่างมาก

คือเขาเนี่ยจะใส่ชุดทหารแบบนี้เนี่ย

แล้วก็เต้นมาสไตล์น่ารัก

คือจริงแล้วเนี่ยทหารเขาต้องแบบ
ถือปืนดูแบบขมักเขม่นเข้มแข็ง
แต่นี่คือมาเต้นแบบหวานพริ้ว

ไม่มั่วแต่มีภาษาไทยเนี่ยผมได้นิดน้อย

งั้นลองเต้นหน่อยเต้นดูซิเหมือนกับเขาไหม
อ่าแต่ว่านี่มันอาจจะดูไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่

ต้นฉบับเป็นอย่างไร ไปดู
Em biết em si tình, tình tình tình tan.

โหได้นะเนี่ย
Very well ค่อนข้างดี Yes Yeah. I like it so much Yeah. again again please Oh
ตึงตึงตึงตึงตึงอะติงติงติงตังตัง
ติ๊งตังว้าวสุรา
ไม่เอา Good. Thank you but ไม่เอาเพลงนี้นะคะ เอาเพลงใหม่

อุ้ยไหนๆก็เอวติดไฟแล้ว ของคุณลำไยใช่ไหม อ่า เออ ถูกต้อง ได้หรือเปล่า

จูด้งก๊อปปี้โชว์จริง ปรบมือให้หนุ่มคนนี้หน่อยละกัน ขอบคุณครับ
ก็สามารถส่งมาคุยมาบอกกันได้

พอมีสไตล์เป็นของตัวเองโอ้โหยอดวิวเยอะเลย

เป็นอาหารที่มีสไตล์แล้วก็มี character ดี มากๆเลยครับถูก ต้องนี่ไงก็เลยเป็นคลิปที่โด่งดังมากๆแล้วก็สร้างความบันเทิงด้วยนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว มากัดกันให้สะบัด
ในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ